ข่าวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอุทาหรณ์ย้ำเตือนกันเลยนะคะ
สำหรับช่างซ่อมรถหรือใครก็ตามที่ต้องใช้อุปกรณ์แม่แรง
นะคะที่ยกรถขึ้นมาแล้วก็ลงไปซ่อมหรือไปทำอะไรใต้ท้องรถเนี่ยค่ะ
ต้องระมัดระวังจริงเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับช่างซ่อมรถรายนี้ค่ะ
เป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดเลยจริงแต่มันเกิดขึ้นได้ นะคะ ครับ
แม่แรงเนี่ยมัน มันยุบอะค่ะ แล้วรถก็ทับคนที่ทำงานอยู่ข้างล่าง ครับ
ซึ่งเป็นช่างซ่อมรถนั่นเองนะคะนี่คือเหตุการณ์ที่อู่ซ่อมรถแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ
ผู้บาดเจ็บเนี่ยเป็นผู้ชายนะคะคือตอนที่กู้ภัยไปเนี่ยหายใจรวยรินเลยเขาก็พยายามที่จะปฐมพยาบาล
นะคะตรงศีรษะและปากก็เลือดไหลตลอดเวลานะคะ
ก็สุดท้ายช่วยไม่ได้ค่ะนะคะก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาช่วยไม่ทันนะคะ
ช่างที่ประสบอุบัติเหตุคือนายอิทธิเชษเชยโมพักดี
ภูมิลำเนาตามบัตรประชาชนเนี่ยเป็นชาวอำเภอเมืองยโสธรจังหวัดยโสธรนะคะ
เจ้าของอู่นายชุมพรเสนกาบเนี่ยบอกว่าช่างซ่อมรถที่ประสบเหตุเนี่ย
ก็คือช่างของที่ร้านนี่แหละวันนี้เอารถของตัวเองมาซ่อม
จังหวะที่เขาทำรถอยู่เนี่ยนะคะ เจ้าของอู่เนี่ยกำลังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถลูกค้าอยู่ข้างใน
แล้วจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงรถตกจากแม่แรงหลังจากนั้นได้ยินเสียงคนร้องฮะ
พอวิ่งออกมาดูก็พบว่า ช่างในร้านของเขาเนี่ยติดอยู่ใต้ท้องรถ
ก็รีบเอาแม่แรงขึ้นแล้วช่วยออกมานะคะหลังจากนั้นก็แจ้งกู้ภัยให้มาช่วย
โอ้โหรถทั้งคันค่ะมันหล่นใส่หลายท่านก็คงจะนึกภาพออกว่ามันน่ากลัวขนาดไหนนะคะ
เหตุการณ์นี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นด้วยนะคะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้เลยนะคะ
สำหรับช่างซ่อมรถทั้งหลายเนี่ยนะคะก็ฝากเป็นอุทาหรณ์ค่ะขึ้นแม่แรง
เขาก็เน้นย้ำมาว่าควรดูให้ปลอดภัยก่อนที่จะมุดเข้าใต้ท้องรถนะคะ
ไม่อย่างนั้นก็อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ก็ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยนะคะ